คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศนะฮะ

ทีนี้มันมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นชายหนุ่มคนนึงเนี่ย
บอกกับแม่บอกว่าเมื่อคืนนี้คู่ชิงนะแม่
ขอไปดูบอลกับเพื่อน แม่บอกว่าเขาบอกว่าคืนนี้ขอไปดูบอลเป็นคืนสุดท้ายนะแม่ ค่ะ
จนเช้าอะยังไม่กลับบ้าน แม่ก็เลยตรวจสอบไปตรวจสอบมา
เช้าตรู่วันนี้ฮะหกโมงกว่าเขาประสบอุบัติเหตุ ที่ปราจีนบุรีนะฮะ ค่ะ
รถพุ่งตกข้างทางเสียชีวิตคาที่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับสพเมืองปราจินบุรีแล้วก็กู้ภัยนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นต้นไม้แล้วก็มีจอมปลวกอยู่ด้วย เสียชีวิตคาที่นะครับ
คือจุดตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาจะเอาพวกสารพระภูมิเก่าเอามาทิ้งนะฮะ
แล้วก็มีจอมปลวกอยู่ด้วยนะครับเป็นถนนเส้นปลาจีนมุ่งหน้าบ้านสร้าง
ติดกับวัดบางตลาดนี่จอมปลวกนะฮะ
จะอยู่กับเนี่ยพุ่มไม้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะครับ
เป็นพื้นที่ ที่อำเภอเมืองปราจินบุรีนะครับ
ป้ายบอกทางนี่มีร่องรอยถูกเฉียวชนนะครับแล้วก็มีรอยล้อรถที่เสียหลัก
พุ่งลงข้างทางยาวไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรจากถนน
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในรถนะครับกระบะฟอร์ดคันนี้นะฮะ
ชื่อนายพิริยะระยะหงอายุยี่สิบห้าปี
หลังจากนั้นเขาก็แจ้งเหตุกันไปคุณแม่ของผู้ตายก็มาที่ที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชาย มาบอกแม่บอกคืนนี้ขอไปดูถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกกับเพื่อนนะแม่
คืนนี้นัดชิงชนะเลิศอยากดูกับเพื่อน
ก่อนออกจากบ้านนี่บอกกับแม่เหมือนเป็นรางสังหรณ์นะ
บอกคืนนี้ขอดูบอลเป็นคืนสุดท้ายนะแม่
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย จนหายเงียบไปเลยจนเช้าเนี่ยนะฮะ
แม่บอกพยายามโทรหาลูกชายก็ไม่มีคนรับสาย แล้วก็มีกู้ภัยเนี่ยโทรมาหา
บอกลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว
คุณแม่เนี่ยบอกว่า ลูกชายนี่ ยี่สิบห้า ปี ครบเบญจเพสพอดีนะฮะ
อายุยี่สิบห้าเต็มเนี่ยเดือนเมษายนปีหน้าแล้วก็ตั้งใจว่าจะบวชด้วยนะครับ
ลูกชายเป็นลูกชายคนเดียวด้วยแม่ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอไปดูคืนสุดท้ายนะแม่มันบอกเงี้ย ป้าก็ไม่อะไรหรอกเพราะว่าเออ ก่อนหน้านี้มีอะไรแปลกๆไม่มีนะ มีอะไรที่ว่าเขาปวดเปยอะไรแบบแปลก ๆมีแค่บอกว่าขอไปดูบอลคืนสุดท้าย ไม่มี
แค่นี้แหละ ก่อนเขาจะขึ้นรถน่ะ คือแม่ทำอะไรอยู่ไม่รู้เขาบอกก็เลยบอกแม่ไอ้แบงค์หนูหนูจะกลับตอนไหนลูกอย่ากลับดึกนะ แม่เดี๋ยวหนูขอไปดูคืนสุดท้ายบอกเงี้ย ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นลางอะไรขนาดนี้นะ
คือจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยในมุมของชาวบ้านเขาก็มองว่า
อาจจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์หรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเป็นจุดที่อยู่ใกล้วัดนะครับ
แล้วเป็นถนนที่มี ต้นไม้ใหญ่ที่มีจอมปลวกอยู่ด้วยนะฮะที่ข้างทางนะครับ
จุดตรงนี้เคยเกิดอุบัติเหตุและมีคนเสียชีวิตมาแล้วหลายศพนะครับ
เฉพาะปีนี้เนี่ยปีหกห้าเนี่ยสามศพนะฮะ
ที่ดินตรงนี้ก่อนหน้านี้เคยมีสารเล็กมีต้นโพแล้วก็มีต้นข่อยขนาดใหญ่
หลังจากนั้นมีคนมาซื้อที่นะฮะมาปรับปรุงที่เอาต้นโพกับต้นคอยออก
แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยเลยทีนี้
ชาวบ้านก็เลยหวาดภาวะว่าจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า ค่ะ
ติดกับวัดที่เป็นจุดที่เป็นจุดเมนเผาศพด้วย
ที่ชาวบ้านบอกนะในมุมของชาวบ้านนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของทางอุบัติเหตุทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
ตำรวจบอกว่าสันนิษฐานว่าคนขับที่เสียชีวิตน่าจะหลับในนั่นแหละ
เพราะคุณแม่บอกว่าเมื่อคืนนี้ขอไปดูฟุตบอลโลกกับเพื่อน
แล้วช่วงที่เกิดเหตุประมาณหกโมงเช้า
ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้นอนหรือเปล่า หรืออาจจะนอนแป๊บหนึ่ง ค่ะ
แล้วเช้าก็จะขับรถกลับบ้านเพื่อมาทำงานหรือยังไร
ก็เลยหลับในแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้คุณแม่ก็มาติดต่อเรื่องศพของลูกชายแล้ว ค่ะ